ก็ต้องดูมะตูมจะเข้าไปทั้งรับทราบข้อเก่าหานะฮะ
แล้วก็เข้าไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
กรณีการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดนะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตจากคลัสเตอร์
โต๊ะแชร์มหาสารคามนั่นก็คือคุณหมอปัญญานั่นเองนะครับ
ปรากฏว่าคุณหมอปัญญาเป็นคุณหมอที่ทำงานเพื่อสังคมเยอะ
แล้วก็ช่วยเหลือดูแลผู้เจ็บผู้ป่วยนะครับ
ดังนั้นเมื่อคุณหมอปัญญาเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
นี่ครับกำลังใจต่อครอบครัวของคุณหมอปัญญา
แล้วก็การแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณหมอปัญญา
ก็กลายเป็นดอกไม้แบบนี้ที่หน้าคลินิกหมอปัญญาที่มหาสารคาม
นี่คนไปกันเยอะนะเมื่อเช้านักข่าวของเราไปทำข่าว
บอกว่าชาวมหาสารคามก็ยังเดินทางมา
เอาดอกไม้มาวางที่หน้าคลินิกปัญญาการแพทย์แบบต่อเนื่องเลยค่ะ
นี่แหละที่หน้าคลินิกปัญญาการแพทย์
ตรงหัวมุมถนนศรีราชวงศ์ที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ก็ประชาชนไปวางดอกไม้ไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของนายแพทย์ปัญญา
หานพาณิชพันธ์อดีตแพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลมหาสารคาม
แล้วก็ท่านเป็นเจ้าของคลินิกปัญญาการแพทย์
แล้วก็อย่างที่บอกไปท่านทำงานเพื่อสังคม
ดูแลช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนที่เจ็บที่ป่วยเยอะเลยนะครับ
รวมถึงมูลที่ของท่านด้วยนะครับ
คือคุณหมอปัญญาเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ช่วงเวลาตีหนึ่งสิบเก้านาทีของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
โดยคุณหมอปัญญาติดโควิด สิบเก้า มาจากการรักษาผู้ป่วย
เพราะว่ามีคนที่มีอาการไข้มีอาการไอจาม
แล้วก็เข้ามาที่คลินิกแพทย์ปัญญา
โดยที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดเชื้อโควิด๑๙
แล้วก็ยังไม่ได้เป็นผู้ที่รับการยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ทีนี้คุณหมอก็ต้องรักษาคนไข้ตามจัญญบันใช่ไหมฮะ
แล้วคุณหมอก็ถือว่าเป็นผู้ที่ติดโควิดสิบเก้าจากคนไข้ไปด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นคุณหมอผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
รายแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ
เห็นภาพภารกิจแล้วก็หน้าที่ต่างของคุณหมอปัญญานะ
คือคุณหมอปัญญาถือว่าเป็นขวัญใจคนยากคนจนเลยนะครับ
เพราะว่าคุณหมอเองจะรักษาผู้ป่วย
โดยที่บางครั้งก็ไม่คิดค่ารักษา
บางครั้งก็คิดค่ารักษาไม่แพงนะครับ
ส่วนพระสงฆ์สามเณรและแม่ชี
คุณหมอจะรักษาฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ

โดยคนไข้ของคุณหมอปัญญาท่านหนึ่งนะครับ
ก็คือคุณยายพัชรานาคสิทธิ์อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
คุณยายก็มาแสดงความเสียใจ
กับการจากไปของคุณหมอปัญญาเอาดอกไม้มาไว้ที่หน้าคลินิกนะครับ
คุณยายบอกว่าเธอเป็นคนไข้ประจำ
เมื่อปลายปีที่แล้วยายก็พาหลานที่ป่วยเป็นไข้มาหาคุณหมอปัญญา
ก็คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกลัวนะยาย
ยายใส่หน้ากากหมอก็ใส่หน้ากากเราไม่เป็นไร
ส่วนหลานเนี่ยเดี๋ยวจะหาทางรักษาให้ได้นะฮะ
กระทั่งเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานะครับ

ก็คุยกับคุณหมอว่าจะกลับมาหาคุณหมออีก
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องมาหรอก
ซึ่งคุณยายบอกว่าคำพูดของคุณหมอตรงนี้เหมือนเป็นลางเลย
เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณยายมาหาคุณหมอวันที่สี่มกราคม
แล้วหลังจากนั้น ยี่สิบห้า มกราคมคุณหมอก็เริ่มกักตัวเองนะครับ
แล้วก็มาทราบผลว่าคุณหมอเองเป็นโควิด สิบเก้า แล้วก็เสียชีวิตนะครับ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

ณีการเสียชีวิตของคุณหมอหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ท่านแรก
ที่สนทุ่งมหาเมฆคือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

แล้วหลังจากนั้นถึงจะไปพบพนักงานสอบสวน
ทีนี้ผลการตรวจโควิดออกมาแล้ว
ในรอบล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าผลเป็นลบ
ก็คือแปลว่าร่างกายไม่มีเชื้อโควิดแล้ว
เออนะครับดังนั้นนะฮะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ดีเจมะตูม
จะเข้าพบพนักงานสอบสวนของสนทุ่งมหาเมฆ
ด้วยความปลอดภัยต่อทุกคน

เพราะว่าเชื้อเป็นลบแล้วนะไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะครับก็
มะตูมนะฮะจะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดพรกฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อนะครับหลังจากที่มีการจัดงานวันเกิด
โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านสาธรณ์
จนเป็นเหตุทำให้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งก่อนที่ดีเจมะตูมจะเดินทางไปรับฟังข้อกล่าวหานี้นะฮะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้โทรศัพท์
สอบถามความพร้อมในการเข้าพบพนักงานสอบสวน
เราไม่ได้โทรไปถึงดีเจมะตูมโดยตรง

แต่ว่าก็ต้องผ่านทางผู้จัดการส่วนตัวก่อนนะครับ
ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของดีเจมะตูม

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนัดที่สนช่วงบ่ายโมงตรง
อีกชั่วโมงครึ่งนะครับตามเวลานัด
ตูมจะออกจากบ้านนะฮะตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ
ถามว่าสภาพจิตใจตอนนี้มะตูมก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ
ลึกยังรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ

ก็จะมีทนายประจำบริษัทแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัว
ที่เราโทรศัพท์พูดคุยด้วยไปด้วยนะฮะ

ตูมยอมรับทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็จะปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกทุกอย่าง
แล้วก็ในส่วนของงานนะครับ
ทีนี้ ทางผู้จัดการบอกว่าอาจจะเบรกงานของมะตูม

ใช่คือตอนนี้ผู้จัดการก็คือคุณเวย์เนี่ยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
เรื่องเกี่ยวกับคดีต่างถ้าสมมุติเกิดว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้ว

ว่าคนจ้างแต่ละท่านเนี่ยจะยังให้โอกาสดีเจมะตูมอยู่ไหม
คือดีเจมะตูมตอนนี้คือหนึ่งเคลียร์ตัวเอง

สองไปเคลียร์เรื่องคดีให้เสร็จให้สิ้น
โดยเขาบอกว่าเขาจะรับสารภาพ
รวมตัวกันด้วยความสุ่มเสี่ยงก็จะยอมรับ
นะฮะอันนี้คือเคลียร์สองเรื่องเคลียร์ตัวเองกับสองคือเคลียร์เรื่องคดีนะครับ
ส่วนสามก็เคลียร์กับทางผู้จ้างงานอีก
ว่าผู้จ้างงานจะจ้างงานอะไรอย่างไรรวมถึงต้นสังกัดด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้นสังกัดเองก็บอกว่าเดี๋ยวเอาให้ทุกอย่างดำเนินการให้เสร็จสิ้นก่อน
เรื่องของการทำงานของดีเจมะตูมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อหลังจากนี้
รอนะฮะบ่ายโมงตรงที่สนทุ่งมหาเมฆนะฮะ
จับตามองเรื่องของการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาของดีเจมะตูมนะครับ